รถเมย์ในกรุงเทพนะคะ

พอไปถึงป้ายรถเมย์แห่งหนึ่ง

โกนถามว่ารถคันนี้ผมขึ้นฟรีได้ไหม

ออกไปย้ำว่ารถเมษายนี้คือสายยี่สิบสาม
นะคะจุดนี้อยู่ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาล

นั่งรถเย็นซะด้วยนะคะ
พอออกไปถามไปคนเดียว
แต่พอขาขึ้นอะ เขาบอก มา ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่คน หนึ่ง สองสาม

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

คุณลุงที่ขับรถคันนี้

บอกว่าไม่ใช่สายยี่สิบสามสายเดียว
สายยี่สิบก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้

พาพวกมาเพียบหลงกลเด็กซะแล้วคุณลุงบอกแบบนี้ น่ารัก คุณลุงบอก
ก็กล้าให้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ทำให้เราก็ยิ้มได้